จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสักหน่อยนะคะ ก่อนอื่นดิฉัน
บอกเลยว่าวันนี้เวทีอบอุ่นมากนะคะห้องข่าวของเรานะคะต้อนรับทั้งสี่คุณครูเลยนะคะยังวัยรุ่นกันมากๆโอ้โหไฟกำลังแรง
ถ้าไม่บอกนะว่าเขามาจากโครงการแคมป์นี้นะดิฉันคิดว่าเขามาเปิดคอนเสิร์ตกัน
แต่ละท่านนะโอ้โหเป็นนักร้องกันทั้งนั้นเลย
อย่างคุณเก้งเนี่ยนักร้องนำวงอะไรจ๊ะ

อันนี้ย้อนวัยหน่อยยุค เก้าสิบ คุณผู้ชม

คุณพศด้วงเออ

ไม่ธรรมดาสักคนเดียวเลยนะฮะ
คือเป็นโครงการที่จะเอานักร้องอายุ เจ็ดถึงสิบสอง ปีครับ
มาอยู่รวมกันทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับการแสดงออกหลายอย่าง

ทั้งเต้นด้วยนะครับมีหลายอย่างมากเลย
แต่ว่าหัวใจหลักๆของแคมป์นี้ก็คือการฝึกความกล้าแสดงออกของเด็กๆ ค่ะ

ประสบการณ์ปีที่แล้วเราก็เอามันมาปรับใช้กับปีนี้ไหม
อย่างเช่นกิจกรรมหรือว่าการทำให้น้องสนุกสนานมากขึ้น
ใช่ คือกิจกรรมปีที่แล้วอะ ผู้ปกครองเนี่ยบอกผมมาเองว่า มัน work มาก ๆ เลย อืม ค่ะ
ว่าเด็กที่กลับไปจากแคมป์ปีที่แล้วเขาเปลี่ยนไปเป็นอีกคนนึงเลย
คือเขามีความมั่นใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เฉพาะกับการร้องเพลงเดียว
ความมั่นใจมันส่งเสริมให้ลูกเรามันพัฒนาได้หลายด้าน
คือจะเป็นเครื่องการันตีว่ากระแสตอบรับจากปีที่แล้วเนี่ยมันแน่นมากแล้วมันดีมาก
เพราะฉะนั้นเลยกลับมาจัดในปีนี้และในปีนี้มันมีความพิเศษยังไงบ้างอะครูเก้งเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับก็ความพิเศษคือเราก็เอาบทเรียนจากคราวจากคราวที่แล้ว
เป็นว่าประสบการณ์ของคุณครูทุกคนเนี่ยก็จะใส่เต็มให้กับน้องๆเช่น เคยครับ งั้นให้ครูพจน์ด้วงเล่า

จะเอาประสบการณ์ที่ขึ้นบนเวทีบ่อยๆ

ของเรา ก็จะมาช่วยดูแลเรื่องของการพูดการแสดงบนเวทีให้กับน้องๆด้วย

และจะบอกนะว่าไม่ใช่แค่นักเรียนมาเรียนอย่างเดียวนะ
คุณครูเนี่ยก็มีการเรียนไปด้วยเหมือนกันเพราะว่าอะไร

คุณแต้วค่ะคุณแต้วยังไงบ้างคะเล่าประสบการณ์ตรงนี้หน่อย

ไม่ว่าจะเป็นแต่งหน้าทำผมเหมือนแบบมีเด็กเป็นสิบสิบคนมาแบบวิ่งไปวิ่งมาอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเนื่องจากว่าเราผ่านการเวิร์กช็อปผ่านการอยู่ในระเบียบวินัยที่เราผ่านกันมาสี่วันแล้วเนาะ
เพราะฉะนั้นวันที่ห้าเนี่ยเหมือนจะมีอะไรที่แบบเราคุยกันว่า
เออ เดี๋ยวแบบนี้นะ แล้วทุกคนก็จะเข้าใจกันว่าโอเค ตอนนี้เราต้องเงียบละ
ตอนนี้เราต้องอยู่ในระเบียบวินัย
ขอย้ำอีกครั้งว่ากิจกรรมในค่ายในแคมป์ของเรามีอะไรบ้างค่ะเชิญครูพจน์ด้วงเลยค่ะ
ตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง เมษายนนี้ ตอนนี้ก็รับสมัครอยู่นะคะ
นี่ไงถ้าไม่ได้คนนี้นี่แย่เลยนะข้อมูลครบถ้วนเลยนะคะ

คุณผู้ชมค่ะหรือว่าคุณผู้ปกครองคนไหนสามารถที่จะไปสนใจติดตามได้นะคะสำหรับแคมป์นี้ดีมากๆ
ใช่แล้วค่ะและวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสี่คุณครูนะคะที่มาเปิดโลกทัศน์ให้กว้างใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
วันนี้หมดเวลาของบันเทิงไทยรัฐแล้วนะคะขวัญและทีมงานรวมไปถึงคุณครูทุกท่าน